การประชุมคอรมอลในวันพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมคอรมอลนอกสถานที่นะคะ
จะไปประชุมกันที่จังหวัดกระบี่
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ค่ะไปตรวจราชการนะคะ
ก่อนที่จะมีการประชุมผู้สื่อข่าวบอกวันนี้เนี่ย
ก็ไปเจอกลุ่มแม่บ้านนะคะแล้วก็มีการโชว์ลูกคอด้วยนะคะนี่
นี่คือภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ไปตรวจราชการในจังหวัดกระบี่หลายจุดเลยค่ะ
ไปเยี่ยมวิถีชีวิตชุมชนท่องเที่ยวตำบลหนองทะเลนะคะ
ไปเจอกับผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว
แล้วก็ไปเปิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยหลังจากที่ไทยเปิดประเทศนะคะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนายกไปชมการฝึกซ้อมกู้ชีพกู้ภัย
ช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวที่ตำบลสายไทย
นายกก็ไปคุยทักทายกับแม่บ้านนะคะอบจกระบี่ที่มารอต้อนรับ
แล้วชวนกันนะคะร่วมกันร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน
นายกเนี่ยถือไมโครโฟนร้องนำด้วยตัวเองค่ะ

แต่ว่า ชาวบ้านเองเนี่ยนายกไปก็นั่งรถโตโยต้าเอาผาดสีดำ

ชาวบ้านก็ไปถ่ายภาพไปส่องเลข
ไม่มีรายงานว่าไปถูไปอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ
คอรมอสัญจรที่กระบี่เนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเชื่อมโยงนู่นนี่นั่น
การลงพื้นที่ของนายกในวันนี้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกมีกำลังตำรวจรักษาความปลอดภัยเข้มงวดเลยล่ะนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีวัยรุ่นไปทำลายป้ายต้อนรับ
พลเอกประยุทธ์เสียหายสองจุดนะคะ
ที่หน้าศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน
กับที่สี่แยกคลองจิหลาดในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะคะ
แล้วก็ยังพบว่ามีป้ายเขียนข้อความโจมตี

ไปติดตามจุดต่างที่ในเขตเทศบาลด้วย
แล้วก็ตามกำแพงสถานที่ราชการด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามดูความเคลื่อนไหว